นั่นเองแต่ว่าจริงแล้วเขาบอกว่าในช่วงที่พายุเข้าแบบนี้ก็เลยทำให้มีเห็ดเยอะแยะมากมายหลากหลายชนิดเพียบเลยผุดออกมาอึ่งก็ผุดออกมาอีกกว่าดอกเห็ดอีกคุณคือที่เห็นมันบวบใหญ่ไม่ได้อัดล้มเข้าไปนะไม่ใช่พองล้มค่ะคือมันบางตัวมันท้องใช่อึ่งคือมันท้องที่มันมีไข่อยู่ข้างใ

ไปแล้วแต่ประเภทของเห็ดก็เริ่มตั้งแต่๒๐บาทไปจนถึงราคา๒๐๐บาทนะคะส่วนอึงอ่างที่ชาวบ้านเขาจับได้เนี่ยก็จะมีอึงโกรกและอึงข้างลายถ้าอึงโกรกก็จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ๒๕๐บาทส่วนอึงข้างลายกิโลกรัมละ๑๐๐บาท
นะคะเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะชาวบ้านเนี่ยจะได้รายได้จากการขายเห็ดแล้วก็อึ่งวันละถึงประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะคุณ
ถึงจะเป็นรายได้ที่แหมบางคนบอกเล็กน้อยนะ
แต่มันก็เป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสร้างรายได้จากเหตุการณ์น้ำท่วมแบบนี้

เพราะว่าอึ่งก็เยอะเห็ดก็เยอะ
ที่เขาบอกว่าเยอะเหมือนดอกเห็ด
ผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ดคือเยอะจริงอะ ค่ะ
เต็มกระมังเลยดูสิ

อึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ
เฮ้ยไม่เขาทานกันเป็นประจำเป็นอาหารอีสาน
อาหารพื้นเมืองที่แบบว่าอร่อยมีคุณค่าทางโภชนาการ
โปรตีนดีไขมันต่ำนะกินแล้วก็แฮปปี้มีความสุข
แต่ก็แล้วแต่คนที่ชื่นชอบถูกไหมคะ
บางคนเอาไปต้มบางคนเอาไปย่าง
เอาไปทำแกงอังอ่อมแกงอะไรอย่างนี้
ได้หมดเลย ต้มอะอ่อมอะไรสักอย่างนี่แหละ
โอ้โหนี่อึ่งลอยงี้

เมนูที่เขาแบบเอาอึ่งไปใส่
ยัดไส้คล้ายแบบใครทำเธอท้องอะ
อึ่งยัดไส้อะไรสักอย่างคือมันข้างในมันเป็น
ไข่ไง ถูกต้องแล้วมันก็จะบวมใช่ไหมอะไรแบบนี้
คือจริงแล้วอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาหารป่านะ
เป็นอาหารป่าเป็นอาหารพื้นบ้านของคนในชุมชน
ที่เขาแบบว่าคนในสมัยก่อนเขามีวิถีชีวิตที่มันผูกพันอยู่กับ
ของกินในป่าเพราะฉะนั้นแล้วอาหารเหล่านี้
มันไม่ได้เป็นการทำร้ายสัตว์หรือยังใด
เพราะว่าเขาเก็บทานกันหรือว่าไปแบบว่า
ไปหาอึ่งหาเขียดหากบเนี่ยมาทำกินกันในครัวเรือนอยู่แล้ว

บางทีเอามากินบ้างมันก็จะได้ขยายพันธุ์ใหม่
ก็เป็นการทำให้ระบบนิเวศมันหมุนเวียนไปนะคะ

ใช่เก็บเห็ดเก็บอึงเอ้ยเก็บเห็ดจับอึงเอ้ยถูกแล้วนะ
เป็นช่วงดีในช่วงของหน้าฝนค่ะ